ต่อกันที่ประเด็นในต่างประเทศจากเหตุการณ์ดินถล่ม
จีน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ พบผู้รอดชีวิตแล้วหนึ่งคนนะคะ ซึ่งติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังนานถึง หกสิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ 周围有这个武警水电部队， 有消防。 เจ้าหน้าที่กู้ภัยจีน

รายหนึ่งจากเหตุดินถล่มในเขตอุตสาหกรรมเมืองเซินเจิ้น
มณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน
ออกมาจากใต้ซากปรักหักพังเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ภายหลังจากที่ชายรายนี้ค่ะติดอยู่เป็นเวลานานถึง หกสิบเจ็ด ชั่วโมงนับตั้งแต่เกิดเหตุ

ก่อนที่จะช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
และส่งตัวต่อไปโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บค่ะ
ชายผู้รอดชีวิตรายนี้นะคะมีชื่อว่าเทียนเจ๋อหมิงอายุ สิบเก้า ปีค่ะ
เป็นแรงงานที่อพยพมาจากเมืองชงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะคะ
โดยพบว่ายังคงมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนในขณะที่เจ้าหน้าที่ช่วยนำตัวออกมา
นอกจากนี้นะคะยังบอกกับเจ้าหน้าที่ด้วยว่า
หนึ่งในเพื่อนร่วมงานยังคงติดอยู่ใต้อาคาร
แต่ว่าจากการตรวจสอบไม่พบสัญญาณชีพใดเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ขณะที่ตัวเลขของผู้สูญหายจากเหตุดินถล่มครั้งนี้
ลดลงนะคะเหลือเพียงเจ็ดสิบสี่คน
ท่ามกลางความพยายามของเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า สี่พัน คน
เร่งการทำงานแข่งกับเวลาในภารกิจการค้นหาค่ะ
แม้ว่าความหวังที่จะพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมจะริบหรี่ลงไปทุกทีนะคะ
ทั้งนี้กระทรวงที่ดินและทรัพยากรของจีนแถลงว่า
เหตุดินถล่มรุนแรงซึ่งเป็นภัยพิบัติจากน้ำมือมนุษย์ในครั้งนี้
เกิดจากกองวัสดุเหลือใช้ในการก่อสร้างที่ทับถมจนสูงถึง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ
ในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา
แต่ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องในบริเวณดังกล่าวค่ะ
ทำให้กองวัสดุซุดตัวและถล่มลงมาทับอาคารที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะ